ท่านประธานที่เคารพผมสลันทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทน
ราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย วันนี้จะขอร่วมในการอภิปราย
ไม่ไว้วางใจ โดยจะเน้นไปที่ท่านนายกรัฐมนตรี และ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ โดยข้อกล่าวหาที่ผมจะอยากจะพูด
อภิปรายให้กับเพื่อนสมาชิกในสภาแห่งนี้และท่านประธานได้ฟังในวันนี้นะครับ
เกิดจากความไม่มีความสามารถในการทำงานไม่มีความใส่ใจ
ไม่มีความตั้งใจที่จะคุ้มครองหรือว่าจะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน
จนทำให้ประชาชนจำนวนมากครับที่ตกเป็นเหยื่อ
เกิดความเสียหายในวงกว้าง และมีประชาชนอีกนับไม่ถ้วนครับ
ที่เสี่ยงที่จะตกเป็นเหยื่อในอนาคต จากการปล่อยปะละเลย
การที่ไม่มีไม่มีความพยายามในการแก้ไข ของท่านรัฐมนตรีและท่านนายกรัฐมนตรี
ทั้งสองท่านนะครับ เนื่องจากสิ่งที่ผมกำลังจะอภิปราย
ผมเคยพูดในสภาแห่งนี้หลายครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องดิจิทัล
ในวันนี้ผมเห็นในยติครับท่านประธานว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับแก๊ง
มีเหตุอะไรเกิดขึ้นอยู่ในประเทศเรา แต่ที่ผมจะอภิปรายวันนี้
จะไม่เจาะจงเหมือนที่ผมเคยอภิปรายครับ ในตอนที่ผมอภิปราย หนึ่งห้าสอง นั้น
ผมอภิปรายถึงกลงไฮบิดสแกมและผู้เสียหาย
ที่ได้รับความยากลำบากในการติดตามคดี และก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม
ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐ แต่วันนี้ผมจะพูดถึงไซเบอร์คราม
ที่อยู่ในประเทศไทยไม่ใช่เฉพาะเจาะจงครับ
แต่คือทั้งหมดเท่าที่ผมจะหาได้แล้วในวันนี้
ความผิดของท่านทั้งสอง ที่ปล่อยให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น
ทำให้ประชาชนเสี่ยงภัย เสี่ยงที่จะสูญเสียทรัพย์สินมากมาย
แต่แล้วท่านทั้งสองก็มุ่งที่จะทำร้ายทำลายควบคุมประชาชน
ใช้อำนาจเพื่อที่จะรักษาความมั่นคงของรัฐบาลแต่ไม่ใช่เพื่อความปลอดภัยของประชาชน
นี่คือสาเหตุที่ผมคิดว่าสภาแห่งนี้ครับ
ซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนไทยเนี่ย ไม่สามารถที่จะไว้วางใจท่านทั้งสอง
ให้ทำงานแบบนี้ต่อไปได้ มันเสี่ยง และมันจะต้องเกิดการสูญเสีย
ทรัพย์สินทั้งชีวิตทั้งอนาคตของประชาชนอีกมากมาย
ถ้าท่านทั้งสองยังคงอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไป
ผมขอเอาสไลด์ขึ้นหน่อยครับฝ่ายสด
ต่อไปเลยครับ นี่คือหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ครับท่านประธาน
ขอสไลด์ต่อไปฮะ
ท่านประธานครับในสไลด์เนี่ยคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยนะฮะ
เรากำลังพูดถึง ฟิชชิ่งหรือการดักข้อมูล
เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดในแต่ละอันแล้วก็ความอันตราย
รวมถึงทำไมท่านนายกรัฐมนตรีรวมถึงท่านรัฐมนตรีเนี่ย
ถึงมีความผิด ที่ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น แต่เราเริ่มกันก่อนว่าหกอย่างมีอะไรบ้าง
คือการดักข้อมูล ถ้าพูดให้ง่ายๆก็คือสิ่งที่เราเคยเห็นกันมาหมดก็คือ
ครับไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส ในการชวนชวนลงทุน เอส เอ็ม เอส เล่นพนัน
หรือแม้แต่ในช่วงที่รัฐบาลออกนโยบายต่างๆครับ ล่าสุดมี
หลอกข้อมูลประชาชนที่ต้องการที่จะลงทะเบียนเพื่อปลูกกัญชาครับ แล้วก็มี
ที่จะหลอกข้อมูลประชาชน ในวันที่รัฐบาลบอกว่าจะให้เงินช่วยเหลือ
การทำนโยบายต่างๆหลายๆอย่างของรัฐบาลเนี่ยมันสอดคล้องกับ ความเสี่ยงที่ทำให้เกิดการหลอกลวงประชาชนขึ้นมากมายครับ
สิ่งที่เราจะคุ้นเคย ผมเคยอภิปรายไปเมื่อปีที่แล้วครับ เราจะจำข่าวได้ครับท่านประธาน ข้อมูลของรัฐบาล ข้อมูลของโรงพยาบาล
หรือข้อมูลของหน่วยงานรัฐต่างๆที่หลุดไปที่ถูกโจมตี
หรือถ้าจะเอาที่เห็นชัดการแฮกกิ้งก็คือ
วันที่เว็บศาลรัฐธรรมนูญโดนแฮ็กนั่นแหละครับ
แต่มันอาจจะไม่ได้เกิดความเสียหายมากมายนัก
แต่นี่คือรูปแบบของไซเบอร์ครามที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ซึ่งโดยมากก็จะเกิดกับโรงพยาบาลครับ
เคยมีโรงพยาบาลในไทยโดนอย่างน้อยที่เป็นข่าวก็ สองสาม ครั้ง
คือโรงพยาบาลไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลของผู้ป่วยได้
เป็นอันตรายไม่สามารถรักษาผู้ป่วยได้
ยกเว้นแต่ว่าท่านจะจ่ายค่าไถ่
ซึ่งพอจ่ายไปแล้วก็ยากที่จะติดตามได้
เหตุผลว่าทำไมถึงยากเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะเห็นกันครับ

อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกพูดกันในช่วงหลังครับ
โดยเฉพาะในช่วงที่ มีประชาชนนักเรียนนักศึกษาจำนวนมากเนี่ย
ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นหรือว่าออกมาเดินขบวนเพื่อขับไล่
หรือแสดงความคิดเห็นที่ต่อต้านรัฐบาล
สปายแวร์คืออะไร ที่เราได้ยินกันในข่าวหลังๆนี้ครับ
คือสปายแวร์ที่จะแทรกซึมเข้าไปในอุปกรณ์ของเหยื่อ
หรือในกรณีนี้ก็คือนักเคลื่อนไหวต่างๆครับ
ล่าสุดมี บริษัทเอกชนที่ทำการตรวจสอบสปายแวร์ ชนิดนี้โดยตรง
นักเรียนนักศึกษานักกิจกรรม โดยเฉพาะคนที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
อย่างชัดเจนกับรัฐบาลเนี่ย โดนกันทั่วหน้าครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่แน่ใจผมคงจะบอกไม่ได้ว่า
รัฐบาลตั้งใจจะใช้สปายแวร์นี้กับประชาชนของตนเองหรือไม่
แต่มันก็เป็นที่น่าสงสัยครับว่าคนที่โดนเนี่ยส่วนใหญ่มีแต่คนที่อยู่ตรงข้ามท่านทั้งนั้นเลย
ผมขอฝากไว้นะฮะเผื่อผมเห็นท่านรัฐมนตรีนั่งอยู่
นี่แค่สองเรื่องนะครับสองเรื่องนี้อาจจะยังไม่เห็นมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประชาชน
หลังๆครับอีกสี่อันเราจะเริ่มเห็นชัดขึ้นว่าสิ่งเหล่านี้มันสร้างความเสียหายยิ่งใหญ่กับประชาชนขนาดไหน
ต่อไปครับขายของออนไลน์ อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่มีการขายของออนไลน์แล้ว
แต่สิ่งที่ทำให้มันหนักหน่วงขึ้นในช่วงเวลานี้นั้น ก็เพราะว่าในวิกฤตโควิดและการใช้ชีวิตของประชาชนนั้นเปลี่ยนไป
ไม่ว่าจะด้วยระบบเศรษฐกิจต่างๆที่เปลี่ยนไปการจัดการโควิดของทางรัฐบาลเอง ทำให้เราไม่สามารถออกมาซื้อขายของได้เหมือนเดิม
ยอดการซื้อขายของออนไลน์เพิ่มขึ้น เป็นจุดที่ทำให้มิจฉาชีพเล็งเห็นถึงโอกาสครับท่านประธาน
แต่ที่สำคัญกว่านั้นฮะ โดยส่วนใหญ่แล้วถึงแม้จะซื้อของออนไลน์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราจะซื้อผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม
อันนี้อาจจะฟังดูเป็นเรื่องทั่วไปครับเป็นการโกงกันแต่ มันแยกเป็นสองประเภทครับท่านประธาน
การขายของออนไลน์การโกงกันเนี่ย เราจะเคยชินกับการที่แม่ค้าโกงลูกค้าเฉยๆ แต่มันยังมีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ซ่อนอยู่
และทำเป็นกระบวนการ และทางภาครัฐเองนั้นอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำว่ามีกลุ่มอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนี้กำลังดำเนินการอยู่ในประเทศไทย
อันต่อมาครับ เว็บพนัน เว็บพนันเนี่ยเรียกได้ว่าการพนันอยู่คู่กับประเทศของเรามา นานมากจนเราจำความไม่ได้แล้ว
แต่เว็บพนันเนี่ยฮะมันมีความแปลกประหลาดอยู่อย่างหนึ่งครับท่านประธาน ถึงแม้เราจะรู้ว่ามันมีอยู่ประชาชนทุกคนรู้ประชาชนทุกคนเข้าถึงได้ครับ
ผมเชื่อว่าท่านรัฐมนตรีก็ทราบ เพราะว่าผมเคยถามกับทางหน่วยงาน หน่วยงานก็บอกว่าเขาทราบดีว่ามันมีเยอะขนาดไหน และสิ่งที่เขาทำได้ก็คือการปิดเฉยๆ
แต่ว่าครับมันมี สิ่งหลาย ๆ อย่างที่บ่งชี้ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งครับที่ มันใช้ร่วมกัน และต้องบอกว่าการ โกงหรือว่าไซเบอร์คราม บางอันเนี่ย มันคือจุดเริ่มต้นหรือมันคือพื้นฐานเพื่อที่
ผมดีใจที่อย่างน้อยท่านก็ทำกันบ้านมาว่าต้องโดนถามเรื่องนี้แน่นอน
ไม่ได้มีแต่การหลอกลวงมันยังแฝงถึงการค้ามนุษย์ด้วย
ซึ่งการหลอกลวงประชาชนไปค้ามนุษย์เนี่ย
เดี๋ยวผมก็จะเจาะรายละเอียดลงไปอีกสักนิดนึง
อย่างสุดท้ายครับก็คือการหลอกลงทุน
อันนี้เป็นการหลอกลวงที่ต้องใช้เวลาต้องใช้เวลาในการศึกษาเหยื่อ
คนกลุ่มนี้ที่ตั้งใจเลือกเนี่ยฮะ ไม่ได้เลือกที่จะ ไม่ได้เลือกที่จะหลอกคนแบบสุ่มๆครับ
เขามีเป้าหมาย เขาสร้างสังคมของเขาขึ้นมา
สร้างความน่าเชื่อถือเพื่อที่จะไปหลอกคนที่มีงานมีการมีการศึกษา
มีทรัพย์สินมากพอระดับหนึ่งมาลงทุนกับเขา
อันนี้คือหกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทย
และกำลังกัดกินประเทศไทยอยู่ครับท่านประธาน

อันนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นการหลอกลวงที่น่าจะมีอายุเก่าแก่เกือบที่สุด
ที่เกิดขึ้นในวงอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฮะ
สิ่งเหล่านี้ครับพัฒนาเปลี่ยนแปลงตามเวลาและตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปครับ
ปัญหาคือ เราไม่ได้เห็นการความพยายามในการจัดการของรัฐบาลเลยครับ
หรืออย่างล่าสุดอย่างที่ผมเล่าให้ฟังครับท่านประธาน
เป็นลิงก์ที่บอกว่าให้เข้าไปใส่ข้อมูล
เพื่อที่จะลงทะเบียนในการ

หรือว่าขอโคต้าในการปลูกกัญชา

ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้เลยนะฮะ

ท่านประธานท่านรัฐมนตรี

แต่ผมหาอะไรแทบไม่เจอเลย

ที่พยายามทำเพื่อช่วยเหลือประชาชน
สุดท้ายกลับมาตรงนี้นิดนึงครับ

ของอะไรทราบไหมฮะท่านประธานท่านรัฐมนตรี

เปลี่ยนเป็นเครื่องมือที่สำคัญ
ในการก่อให้เกิดแก๊งคอลเซนเตอร์

ที่ทำให้เกิดความเสียหายต่างมากมาย

คือสิ่งที่ทำให้

ของนักหลอกลวงเลยเพราะว่า กลุ่มคนที่ต้องการจะหลอกลวงเนี่ย
สามารถสร้างสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายดายเหลือเกิน ในประเทศเราครับ
ข้อมูลเพียงเล็กน้อยที่ได้จากการดักเนี่ยสามารถนำไปใช้เปิดบัญชีได้
แทบจะไม่จำกัดด้วยซ้ำถามว่าบัญชีเหล่านี้ครับ
เอาไปใช้ทำอะไรเอาไปใช้โกงเอาไปใช้ในการเคลื่อนย้ายเงิน
ในอาชญากรรมอื่นๆเมื่อกี้เรามีหกอย่างใช่ไหมครับ
นี่คืออย่างแรก นี่คือพื้นฐาน ของสิ่งที่มันทำให้เกิด
การโกงต่อๆไปการโกงรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้น
ขอไปเรื่องต่อไปครับ
ผมคงจะไม่ลงลึกมากครับเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดในไทยค่อนข้างน้อย
มาเกิดหนักเนี่ยปีที่แล้วในช่วงที่ข้อมูลของภาครัฐ
หรือว่าเว็บไซต์ของภาครัฐต่างเนี่ยหลุดเป็นว่าเล่นตลอดทั้งปี
แล้วก็โดนเรียกค่าไถ่โดนเอาไปขาย

อันนี้มันแสดงถึงความไม่พร้อมฮะท่านรัฐมนตรี
ผมจำได้ว่าไม่ว่ากี่ครั้งที่ผมอภิปรายถึง
หรือโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทย

สิ่งหนึ่งที่ หน่วยงานหรือแม้แต่ตัวท่านเอง
สูง เรียกได้ว่าสูงเทียบกับหลายๆประเทศเพื่อนบ้านเราได้เลย
ประเทศไทยอยู่อันดับที่ สี่สิบสี่ จาก หนึ่งร้อยสิบ ประเทศ
ซึ่งถือว่าเป็นอันดับที่ดีอันนี้ผมเห็นด้วย
แต่สิ่งที่ผมไม่แน่ใจว่าท่านมองข้ามไปหรือท่านอาจจะไม่ได้สนใจคือ
อันดับความปลอดภัยด้านนี้ครับ จาก หนึ่งร้อยสิบ ประเทศ
เราเกือบจะไม่ติดในอันดับที่เจ็ดสิบด้วยซ้ำนะฮะ
คิดดูว่ามันแตกต่างกันขนาดไหน
และนี่แหละครับคือสิ่งที่มันย้ำให้เห็นว่า

ถ้าท่านไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
มันอาจจะไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงกับประชาชน
แต่ว่านี่คือผลกระทบโดยตรงต่อประเทศนะฮะ
นี่คือผลกระทบโดยตรงต่อความเชื่อมั่นที่ต่างชาติมองเข้ามา
ตอนนี้ประเทศเราไม่ได้ดึงดูดการลงทุนเลยฮะ
ไม่ได้ดึงดูดคนที่เขาอยากจะมาลงทุนด้านนี้ให้เข้ามาหาเรา
แต่กลับดึงดูดสแกมเมอร์นักหลอกลวงอาชญากรรมต่าง
ที่เห็นช่องว่างของประเทศเราเนี่ยเข้ามาในประเทศเรา
ผ่านท่านประธานสยามหัตถสงเคราะห์สสหนองบัวลำพูเนี่ย
ผมต้องขอบคุณท่านมากที่ท่านให้ข้อมูลหลายอย่างมาก
ว่าต่างประเทศมองเราแบบไหน
หลายประเทศครับพยายามที่จะเข้ามาคุยกับเรา
เพราะว่าเขาทราบว่าคนของประเทศเขาน่ะ ถูกโกงถูกหลอก
โดยที่ฐานของผู้กระทำผิดอยู่ในประเทศเรา
เขาต้องการช่วยเหลือเขาต้องการที่จะทำงานร่วมกันเพื่อแก้ปัญหา
แต่ผมกลับไม่เห็นอะไรเลยจากรัฐบาล
ผมไม่ทราบจริงๆผมพยายามหาแล้วจริงๆว่า
เราได้ทำอะไรเพื่อสิ่งเหล่านี้หรือไม่

และ ต่อคนแล้วเราอาจจะคิดว่า
มันไม่ใช่ การหลอกลวงที่ เจ็บปวด
หรือว่าทำให้เราสูญเสียอะไรมาก
แต่ผมอยากจะยกเคสขึ้นมาอย่างหนึ่งครับ
เจ้าหน้าที่ครับขอเปิดวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยครับ

เป็นการทำงาน
เราจะไปแจ้งตำรวจแล้ว
ลูกมีบัตรประชาชนลูกมีบัตรไทย
ลุงเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว

ส่วนหนึ่งของคลิปเสียงสุดท้ายในชีวิตของน้องก้อง

นักเรียนชั้นม สอง โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงดาวที่เชียงใหม่

เต็มไปด้วยความอัดอั้น เสียใจ เสียดาย

ที่ต้องลำบากทำงานหาเงิน ห้าพัน บาท

และสุดท้ายน้องต้องเสียชีวิตไป
โดยน้องติดต่อซื้อโทรศัพท์มือสองผ่านทางออนไลน์

แต่กลับถูกบล็อกการติดต่อทุกช่องทาง

ทำให้น้องก้องร้องไห้เสียใจตลอดทั้งคืน
แม้พ่อแม่จะพยายามปลอบใจ

ลุงกับป้าต้องพาส่งโรงพยาบาลประจำอำเภอ
และส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลใหญ่
ด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตก

พาน้องก้องกลับมาเสียชีวิตที่บ้าน
เมื่อห้า
นี้เป็นแค่ตัวอย่างเดียวนะฮะ ที่ทำให้เราต้องหันกลับมาให้
ความสำคัญกับมัน แต่ท่าน

อะไรที่มันทำให้ ตัวผมเองในฐานะ
เนี่ยหงุดหงิดที่สุด สุดท้ายเรา
จับได้นะครับจับคนที่โกงได้

คนที่โกงเนี่ย เมื่อย้อนกลับไปดูแล้ว ในบัญชีโซเชียลมีเดียที่เขาทำการโกงเนี่ยมีผู้ติดตามเกินครึ่งแสน นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า
ที่เข้ามาเพื่อหลอกลวงน้องคนนี้ แต่นี่คือคนที่หลอกลวงมาเป็นระยะเวลานาน
นอกจากนั้นยังมีกลุ่มผู้เสียหายครับ

ที่แจ้งความกับแม่ค้าคนนี้
ที่หลอกน้องคนนี้หลอกหลอกขายมือถือราคา ห้าพัน เนี่ย
จนทำให้น้องต้องแบบเครียดจนเสียชีวิตเนี่ย
สิ่งที่มันทำให้ผมไม่สบายใจก็คือ
ก่อนที่จะมาถึงน้องคนนี้ครับท่านประธาน
มีผู้เสียหายหลักสิบหลักร้อย
ที่รวมตัวกันแจ้งความครับว่า
บัญชีนี้แม่ค้าคนนี้คือโกง

รอให้มีเรื่องของน้องคนนี้
ต้องรอให้มีคนที่ต้องสังเวยชีวิต
ต้องรอให้เป็นข่าวที่มันน่าสนใจ
ไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่มีทางจับได้ครับ
อันนี้มันคือสิ่งที่ย้ำให้เห็นแสดงให้เห็นว่า
ทางภาครัฐเราไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้เลยนะฮะ

การไปติดต่อกับ แพลตฟอร์มต่างหรือว่าอะไรเนี่ย
มันต้องใช้เวลามันไม่สามารถเอาลงได้เลย

ผมคิดว่านั่นไม่ใช่ประเด็นฮะ
เพราะผมเห็นการใช้อำนาจในหลายครั้ง
ไม่ว่าจะเป็นกับดารานักแสดงกับนักเรียนนักศึกษา
หรือกับบุคคลใดก็ตามที่ออกมาแสดงความคิดเห็น
โซเชียลมีเดียในแพลตฟอร์มต่างเนี่ย
ผมก็ยังเห็นหน่วยงานที่เข้าไปทำอะไรสักอย่าง
จนทำให้เขาเลิกพูดได้
หรือเพราะว่ามันไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงกับรัฐบาล

หรือท่านมองว่ามันเป็นแค่การหลอกขายของกัน

มันไม่ได้เป็นคดีระดับล้านขึ้น
มันไม่มีความสำคัญไม่มีใครสนใจอย่างนั้นเหรอฮะ

แพลตฟอร์มเหล่านี้ไม่ให้ความร่วมมือ
เพราะว่าในสภาแห่งนี้ครับที่อนุกรรมาธิการเนี่ย
เคยมีการเชิญแพลตฟอร์มต่างๆมาครับท่านประธาน
แพลตฟอร์มยินดีครับที่จะร่วมมือกัน
ร่วมมือกับทางสภาร่วมมือกับทางราชการ

เพื่อที่จะจัดการกับคนที่โกงที่ใช้แพลตฟอร์มของเขา
สิ่งที่มันทำให้ผมไม่สบายใจที่สุดก็คือ
แพลตฟอร์มก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ
ผู้เสียหายก็ให้ข้อมูลอย่างเต็มที่
แล้วส่วนที่มันขาดหายไปที่ทำให้เราไม่สามารถ
จับผู้กระทำผิดได้ก่อนที่จะเกิดเรื่องเศร้าขนาดนี้ฮะ

มันคือความไม่ใส่ใจของหน่วยงานราชการหรือเปล่าฮะ
ก็ในเมื่อเอกชนก็พร้อม ผู้เสียหายก็พร้อม
รอแค่ผู้ประสานงานตรงกลางอะฮะ
ต้องรอให้เป็นข่าวถึงจะจับกันได้
นี่เป็นปัญหาที่ถ้าเราพูดกันเฉยๆการหลอกขายของออนไลน์

แต่บางครั้งโดยเฉพาะในเศรษฐกิจแบบนี้ในการบริหารภายใต้นายกคนนี้เนี่ย
บางทีเงินห้าพันมันคือสิ่งที่ต้องแลกอะไรมาด้วยหลายๆอย่าง
อย่างในเคสนี้เงิน ห้าพัน แลกด้วยชีวิตของเด็กอายุ สิบสี่ คนหนึ่ง
มูลค่าความเสียหายของเรื่องนี้ฮะ ห้าพัน นี้คือ หนึ่งเคสแต่ตลอดทั้งปี
ความเสียหายของเรื่องนี้ครับ หมื่นห้าพัน ล้านถึง สองหมื่น ล้านด้วยซ้ำไป
นี่ไม่ใช่ตัวเลขที่ผมยกขึ้นมาครับเป็นตัวเลขจากหน่วยงานของท่านเอง
นี่คือตัวเลขโดยประมาณว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเรื่องนี้คือเท่าไหร่
แต่มันเทียบไม่ได้เลยกับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับครอบครัว
ครอบครัวหนึ่งที่เขาต้องเสียลูกชายเขาไป จากความไม่ใส่ใจของภาครัฐเอง
ผมไม่แน่ใจว่าคำว่าปล่อยปละละเลยนี่มันเบาไปหรือเปล่าด้วยซ้ำไป
ขอไปเรื่องต่อไปดีกว่าครับ

อย่างที่ผมบอกไปครับเว็บพนันออนไลน์เนี่ย

และทุกคนก็สามารถเข้าถึงได้ ยิ่งปัจจุบันเนี่ย เข้าถึงได้ง่ายมาก
ไม่ว่าจะเป็นเด็กอายุ สิบเอ็ด สิบสอง ไปจนถึงผู้สูงอายุอายุ
พนันเหล่านี้ครับ คนที่ทำคนที่สร้างมันขึ้นมาเนี่ย
พัฒนาเพื่อที่จะมาหลอกคนไทยโดยตรง
และความเกี่ยวพันธุ์คืออะไรทราบไหมฮะ
สิ่งที่ทำให้บางครั้งการตามการตามจับหรือว่าการหาคนผิดมันทำไม่ได้
ก็คือเขาทำเป็นขบวนการครับท่านประธาน
โดยอาศัยบัญชีปลอมต่าง

บัญชีจาก บัญชีจากความผิดพลาดอันแรกที่เราปล่อยให้มีการขโมยข้อมูลของประชาชน
ตลอดสิบปียี่สิบปีมานี้
แต่ว่ามันเห็นชัดเพราะว่าก่อนหน้านี้การขโมยไปมันไม่ได้มีผลครับ
แต่ด้วยเทคโนโลยีโดยเฉพาะในช่วง เจ็ดถึงแปด ปีหลังเนี่ย
เราเห็นได้ชัดว่า ว่าข้อมูลที่สูญเสียไปเนี่ย มันสร้างความเสียหายได้มากน้อยขนาดไหน
แต่ความผิดของท่านรัฐมนตรี ที่เกี่ยวกับเว็บพนันเนี่ยฮะ
มันคล้ายกับเมื่อกี้เลยครับว่า
ผมเข้าใจนะฮะว่าเว็บพนันเนี่ยมันมีเยอะ
ไม่ว่าท่านจะปิดไปกี่เว็บก็ตามมันก็จะเปิดขึ้นมาใหม่
อันนี้ทางหน่วยงานก็เคยชี้แจงผมแบบนี้เหมือนกัน
ซึ่งผมเข้าใจครับผมเข้าใจว่าที่เราทำได้เนี่ยก็คือปิด
แล้วก็ หวังว่าเราจะปิดมันให้ได้น้อยลงมากที่สุด
แต่ท่านประธานครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีด้วยฮะหลัง
หลังเนี่ยครับ ผมได้รับการร้องเรียนจากเหยื่อเยอะมากเลยนะฮะว่า
เว็บพนันเหล่านี้บางเว็บเปิดมานานมากแล้วฮะ
ไม่มีใครเข้าไปทำอะไรเลย เป็นเว็บที่คนเล่นเยอะมาก
แล้วก็อาจจะมีความเกี่ยวพันกับเจ้าหน้าที่บางคนด้วยซ้ำ
อันนี้คือสิ่งที่ ผู้ให้ข้อมูลบอกกับเรามา
ถามว่าข้อมูลเหล่านี้มันเปิดเผยได้ไหม
จริงไม่ต้องให้ผมเปิดเผยก็ได้ครับ

ข้อมูลพวกนี้ครับเขาเอาไปให้หน่วยงานราชการ
แทบทุกหน่วยที่เขารู้จักอยู่แล้วครับ
จนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจว่า
สิ่งที่เขาแจ้งไปทำไมไม่ได้รับการตอบรับสักที
มันก็กลับไปเหมือนข้อเมื่อกี้เลยครับท่านประธานว่า
ข้อมูลท่านมีอยู่แล้วผู้เสียหายที่ร้องเรียนก็มีอยู่แล้ว
อ้าวแล้วหน่วยงานราชการทำไมไม่ทำอะไร
อันนี้ครับคือสิ่งที่ผมบอกว่าปล่อยปละละเลย
อันนี้คือปล่อยปะละเลยไม่ดูแลไม่ทำการไม่แก้ไข
ไม่พยายามเปลี่ยนแปลงไม่พยายามคุ้มครองประชาชน
ไม่ว่าท่านจะบอกว่าถึงปิดเว็บไซต์ไปมันก็เปิดขึ้นมาใหม่

จะปล่อยให้มันเปิดเว็บไซต์การพนันหลอกลวงประชาชน
ไปอย่างนี้เป็นปีไม่ได้ฮะ
ถ้าปิด แล้วมันเปิดใหม่ท่านก็ปิดอีกครับ
ท่านทำงานตลอดอยู่แล้วผมเชื่อว่าเราทำได้ฮะ
เราต้องคุ้มครองประชาชนให้ได้มากที่สุดสิฮะ
ไม่ใช่เห็นว่ามันปิดแล้วเดี๋ยวก็เปิดใหม่ไม่ปิดมาเลยแล้วกันอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้มันจะอยู่กันไปได้ยังไงฮะ
เราจะคุ้มครองประชาชนกันแบบนี้เหรอฮะ

เรื่องที่ผมเชื่อว่า น่าจะมีข้อมูลเยอะพอสมควรในการตอบคำถาม
เอาเป็นว่าผมจะไม่ลงรายละเอียดเยอะมากกัน

แล้วก็ติดตามข่าวสารมากพอสมควรอยู่แล้วครับ
งั้นผมจะข้ามไปตรงที่
ทำไมผมถึงไม่ไว้วางใจท่านเลยแล้วกันนะฮะ
ผมขอยกตัวเลขขึ้นมานิดหนึ่งว่า
ล่าสุดครับมีข่าวว่าสอทเนี่ยไปจับกลุ่ม

เฉพาะหลังจากยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย

ผมและเสียใจจริงที่ว่าปีหนึ่งผมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านได้แค่ครั้งเดียว
ถ้าผมยื่นไปเรื่อยเนี่ยผมคิดว่าอัตราการจับแก๊งพวกนี้น่าจะเยอะ
แต่ล่าสุดครับยกตัวอย่าง

อันนี้ข้อมูลจากทางตำรวจเองเลยนะฮะว่า
อุปกรณ์ต่างๆที่เขาได้รับมาเนี่ย

เมื่อกี้บอกว่าหนึ่งล้านครั้งต่อวันใช่ไหมครับ
ผมคิดว่าคงโทรไม่ถึงหรอก
เอาสักสามแสนไหมฮะ

ทุกคนโดนหลักหมื่นหลักแสนทั้งนั้น

หมุนเวียนแต่ละปีเนี่ยหลักแสนล้านขึ้นไป
ทีนี้ทำไมมันถึงน่าสนใจทำไมผมถึงพูดถึงการทลาย

สิ่งที่ผมมองนะฮะท่านประธานคือ

และผมเชื่อว่าก็ทราบมาตลอดครับว่า
ใช้อุปกรณ์หรือว่าต้องการอะไรบ้าง
ในข่าวนะฮะจากเพจสอทเอง
และบัญชีบัญชีม้าเนี่ยแหละฮะ

มันกลับมาหลอกหลอนตั้งแต่เรื่องแรกที่ผมพูด
เรื่องการขโมยข้อมูลของประชาชน
ที่เราไม่ยอมจัดการสักทีปล่อยให้

หลอกลวงขโมยข้อมูลของประชาชนมาเรื่อย
เพื่อที่จะเอามาใช้ในการหลอกลวงประชาชนได้มากขึ้นฮะ
เห็นไหมครับว่าทั้งหมดมันเกี่ยวข้องกัน
การที่เราปล่อยประละเลยตลอดมาเนี่ย
มันทำให้การสูญเสียมันทำให้เกิดแต่เรื่องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
กลับมาที่เรื่องอุปกรณ์ครับผมอยากจะเสนออย่างนี้ฮะว่า
จริงแล้วมันมีสิ่งที่ผมสงสัยมาตลอดว่าทำไมเราไม่ทำครับ

มันเป็นอุปกรณ์ทั่วไปที่สามารถซื้อได้ทั่วไป

ทำให้มันกลายเป็นอุปกรณ์ที่อันตรายแล้วก็เกิดผลเสียที่เอามาหลอกลวงประชาชน
สิ่งที่ผมสงสัยคือแล้วทำไมไม่มีการควบคุมหรือว่าดูแลให้มันรัดกุมกว่านี้ล่ะฮะ
ท่านรัฐมนตรีผมถามจากใจเลยว่าเราทราบอยู่แล้วนี่ฮะว่า
ถึงแม้มันจะเป็นอุปกรณ์ทั่วๆไปที่สามารถหาซื้อกันได้
แต่เมื่อเรารู้แล้วเราสามารถควบคุมดูแลอุปกรณ์ที่คน
ที่นำเข้าคนที่ซื้อขายได้เนี่ยฮะ ผมคิดว่าแค่เพียงทำเท่านี้ฮะอย่างน้อยๆถ้าท่านสืบต่อไปได้ ท่านจับได้ว่าแก๊งนี้ใช้อุปกรณ์นี้
ซื้อมาจากไหนซื้อมาจากไหนท่านสืบกลับไปเรื่อยฮะ มันจะต้องกลับไปเจอแน่นอนครับว่า
ต้นต่อมันเริ่มมาจากไหนในอนาคตท่านก็ต้องควบคุมมันได้ฮะ
ถ้าท่าน ตั้งใจที่จะทำผมคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ยากเลยนะฮะ
เพราะอุปกรณ์พวกนี้มันต้องขออนุญาตอยู่แล้ว ท่านแค่ควบคุมให้มันเข้มข้นมากขึ้น
ว่าใครจะเอามาใช้บริษัทไหนซื้อไปใครเอาไปใช้โกงใครมาใช้ทำอะไร
ท่านสืบได้อยู่แล้วครับซิมโทรศัพท์ก็เหมือนกันครับ
เพราะเขาใช้ซิมที่ลงทะเบียนในไทยครับ ลงทะเบียนจากอะไร
ลงทะเบียนจากข้อมูลที่ขโมยประชาชนไป
ทำให้ซิมเนี่ยเหมือนซิมคนไทยทั่วไปแล้วพอท่านสืบกลับไป
ท่านไปเจอซิมนี้ท่านไปเจอบัญชีนี้ ท่านนึกว่าท่านจับคนร้ายได้
แต่จริงไม่ใช่ครับท่าน กำลังไปเจอเหยื่อของอาชญากรรมทางไซเบอร์
อีกเรื่องหนึ่งที่ท่านจับไปสืบได้แล้วว่า
เงินที่ขโมยจากคนนี้เข้าบัญชีคนนี้คนนี้ต้องเป็นคนขโมย
ไม่ใช่ครับ เป็นคนที่ถูกขโมยข้อมูลมาเพื่อสร้างเป็นบัญชีม้าเท่านั้น
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นฮะ แล้วถามว่าภาครัฐเราทำอะไรได้บ้าง
แค่หาหน่วยงานที่จะเป็นแม่งานเรื่องนี้ครับยังยากเลยนะฮะ
เพราะว่าอะไรฮะ ผมคุยกับผู้เสียหาย
จริงต้องบอกว่าข้อมูลในการอภิปรายในวันนี้ฮะ
คนที่ให้ส่วนใหญ่คือผู้เสียหายทั้งนั้นเลยครับท่านรัฐมนตรี
เป็นคนที่มีประสบการณ์ตรงกับการโดนหลอก
มีประสบการณ์ตรงกับความยากลำบากกับความไม่เอาใจใส่ของหน่วยงานของภาครัฐ
ที่เขาไปติดต่ออะไรก็ไม่เคยได้เขาไปขอความช่วยเหลืออะไรก็ไม่ได้
เขาไปตามคดีก็ไม่ได้ สุดท้ายเขาต้องทำกันเองฮะ
บางคนทำไปทำมา โดนคนร้ายขู่ด้วยฮะท่านประธาน
เราอาจจะยังให้ความสำคัญกับมันไม่มากพอ มีคำว่าค้ามนุษย์

กับอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกหลอกให้ไปทำงาน
ถูกหลอกด้วยโอกาสด้วยคำสัญญาต่างๆว่า

โดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจมันซบเซาขนาดนี้
ไม่มีทางเลือกอะไรมากให้กับประชาชน
ชีวิตมันน่าเศร้าไหมฮะท่านประธาน
ผมมีคลิปครับขอเปิดคลิปเกี่ยวกับเรื่อง
เอ่อใช้มือกับ
กับเท้าครับแล้วก็กระบองเป็นกระบองกระบองเหล็กครับ
อย่างนี้เลยเหรอ นี่เขาฟาดเราเลยเหรอ ใช่ครับ ใช่ครับ

อันนี้ยอด ยอดผมไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
แล้วผมเอาโทรศัพท์ขึ้นไปทำ ทำเสริมที่บนห้องครับ

แล้วก็เขาไปเจอ ไปเจอน้องคนนึง ที่อยู่ในรวมรวมห้องผมอะ
มีสี่คนแล้วน้องอีกคนหนึ่งโดนพักงานอยู่
แล้วเขาเอาเอาโทรศัพท์ของผมที่ขึ้นไปทำงานไปเล่น
แล้วเขาก็ไปให้ให้ให้มาชี้ตัวว่าใครเป็นคนเอาขึ้นไป
แล้วก็น้องเขามาชี้ตัวผมครับ

ใช่ครับไม่ ไม่ไม่ถามอะไรว่า เอาขึ้นไปทำอะไรหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับตีเลย

โดนลากโดนตบแล้วก็ลากออกไปทำร้ายแล้วครับ โอ้
ตอนนี้ผมถูกทิ้งนะครับ
คือไม่ใช่ว่าถูกทิ้งครับผมหนีมาครับ
ผมอยู่ผมโดนขังผมโดนฆ่าแน่นอนครับผมอยากให้ทุกคนแชร์
ให้ให้ใครก็ได้ช่วยผมรับข้ามฝั่งไปหน่อยครับ
หลายคนบอกว่าผมไม่ได้เรื่องจริงนะครับ
ผมเรื่องจริงครับผมคนจริง
ตอนนี้ผมขอความเดือดร้อนขอให้ทุกคนช่วยผมนะครับ
ขอบคุณคนดูสิบสองคนนะครับ
แต่พอมาปุ๊บมันไม่ใช่แบบนั้นครับ
มันหลอกผมมาขายแชร์ให้ผมหน่อย หรือแจ้งความให้ผมหน่อย
ทันคราวนี้ผมก็สอบไม่ผ่านก็คือผมพิมพ์ไม่เร็ว
ที่ผมถ่ายรูปในเฟซอะไลฟ์สดอะครับในห้องขังนั้นอะข้างในอะคนเป็นร้อยครับ คนไทย
เพราะว่าเจ้าของเป็นคนไทยครับเป็นคนเชียงใหม่ครับผม
แต่พูดจีนได้มาเปิดมาเปิดธุรกิจสีเทาที่นี่ครับ
เจ้าของเขาเป็นคนสัมภาษณ์งานเลยว่าเพื่อนเขาผ่านสี่คนอีกสองคนไม่ผ่าน
ก็คือรวมผมด้วยเป็นสามใช่ไหมเขาก็ถามว่าจะเลือกเพื่อนหรือจะเลือกงาน

แล้วก็ถ้าจากที่เห็นในข่าวมากที่สุดก็คือการที่สามารถช่วยเหลือมาได้ครับ
ว่าเราจะร่วมมือกันทำลายแก๊งเหล่านี้ฮะ ไม่ทราบว่าเดี๋ยวนี้ไปถึงไหนแล้ว
ล่าสุดที่เห็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับก็คือประชาชนรวมตัวกันครับไปร้องที่มูลนิธิมูลนิธิหนึ่งขอให้ช่วยเหลือครับ
เพราะว่าไปหาตำรวจแล้วไปหาหน่วยงานรัฐแล้วช่วยไม่ได้ครับเพื่อนเขาติดอยู่ฝั่งนู้นเพื่อนเขาโดนหลอกไป ไม่รู้จะติดต่อใครครับ
อันนี้ผมฝากไว้ครับ ผมไม่แน่ใจว่า ท่านรัฐมนตรีอาจจะยังไม่ทราบว่าแบบมันไม่มีหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงนะ
ซึ่ง มันก็ไม่เคยมีตลอดมาเลยฮะ จนบางคนถูกหลอกไปก็ไม่ได้กลับมา
ถามว่าทำไมมันถึงเกี่ยวพันกับท่านรัฐมนตรีคล้ายๆกับข้อซื้อขายของครับเพราะว่า
เขาได้รับการติดต่อได้เห็นโฆษณาได้เห็นใบสมัครจากแพลตฟอร์มต่างๆทั้งนั้นเลยฮะ
แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆนี่แหละ
ซึ่งก็กลับไปคล้ายๆเมื่อกี้ครับว่าตัวแพลตฟอร์มเองก็พร้อมที่จะช่วยเหลือท่าน
ในการที่จะกำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปจากแพลตฟอร์มเขาเหมือนกัน
สิ่งที่เขารออยู่คือรอภาครัฐติดต่อไปฮะว่า ช่วยดูเรื่องนี้หน่อยช่วยตามคนนี้หน่อย
ช่วยเช็ค บัญชีนี้ให้หน่อยบัญชีนี้หลอกคนไปขายบัญชีนี้หลอกคนไปทำงานต่างประเทศ
บัญชีนี้หลอกคนไปเป็นธาตุของแก๊งคอร์เซนเตอร์
นั่นนะฮะที่ที่แพลตฟอร์มเขาต้องการ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเต็มที่นะฮะ
อันนี้คือจากสิ่งที่เขามาให้ข้อมูลในสภาแห่งนี้
ว่าเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือถ้ามันเป็นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะท่านไม่ชอบใครไปปิดปากเขา
อันนี้เขาคงไม่ช่วย แต่เรื่องความปลอดภัยเรื่องการหลอกลวงในแพลตฟอร์มของเขา
เขาก็ต้องการให้การช่วยเหลือท่านเต็มที่อยู่แล้วฮะ
เพียงแต่ว่าเหมือนรอแต่ว่าไม่มีอะไรไปหาเขาสักที

ผมถึงบอกครับว่า มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องยากเกินความสามารถจริงๆครับ
ถ้าท่านจะทำเนี่ย รวบรวมข้อมูลตั้งหน่วยขึ้นมา
อย่างหลายๆประเทศครับก็ตั้งเป็นหน่วยงานเลยขึ้นมา
ว่าถ้าเป็นเรื่องนี้ถ้าเป็นเรื่องไซเบอร์เนี่ยให้ไปที่หน่วยนี้ทั้งหมดเลย
ซึ่งไทยเราก็พยายามทำครับเหมือนจะทำ
แต่มันก็ไม่เกิดขึ้นผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม

สวทเนี่ย จากปากผู้เสียหายเลยนะครับว่า
ตอนแรกไปแจ้งที่สอนอท้องที่สอนอท้องที่บอกไม่สามารถรับได้

ไปที่สอทครับสอทรับเรื่อง
ผู้ผู้เสียหายดีใจครับในที่สุดก็มีคนรับ
รู้ตัวอีกทีครับถูกส่งกลับมาที่สอนอท้องที่แล้วฮะ เขาทำ ขอ
เขาทำเอกสารให้ครับแล้วส่งกลับมาที่สนท้องที่
กลับมาที่สอนอท้องที่สอนอที่กองไว้ฮะ
เมื่อผู้เสียหายไปตามที่สอนอทองที่

เจ้าหน้าที่ตำรวจครับก็แสดงให้ดูว่า
มีเอกสารแบบนี้มากมายขนาดไหน
แล้วก็เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมัน
แล้วเราตั้งหน่วยขึ้นมาทำไมอะฮะ
เราตั้งหน่วยเพื่อที่จะให้ประชาชนวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา
เพื่อที่จะเอาเรื่องไปฝากไว้ฝากไว้อย่างนี้แหละฮะ
อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วครับ
ผู้เสียหายนี้วิ่งคดีนี้ติดตามคดีนี้เป็นปีฮะ
จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยฮะ
ผมถึงบอกครับว่าการจะแก้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก
ปัญหาคือทำไมท่านไม่ทำสักที

ท่านไม่รู้ท่านปล่อยปะละเลยท่านไม่ให้ความใส่ใจ
หรืออย่างที่สองแย่กว่าคือท่านรู้เห็นเป็นใจอะไรกับเขาถึงไม่ทำ
ทีนี้ไปเรื่องสุดท้ายหน่อยครับไปสไลด์ต่อไปฮะ

เพราะว่าผมเคยอภิปรายเรื่องนี้ไปค่อนข้างเยอะแล้ว
เรียกได้ว่ามาอัปเดตแล้วกันครับว่า
จากการอภิปรายของผมเมื่อห้าเดือนก่อนเนี่ย
ผมยังได้ติดต่อได้ขอข้อมูลกับผู้เสียหายกลุ่มเดิมที่ให้ข้อมูลผมเมื่อห้าเดือนก่อนครับ
สิ่งที่มันน่าตกใจคืออะไรรู้ไหมฮะท่านประธาน
เขาบอกว่าหลังจากอภิปรายไปหลังจากที่เอาข้อมูลขึ้นเข้ามาในสภาของเราเนี่ย
เขาไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยฮะ
สิ่งที่เขารู้สึกชัดเจนที่สุดคือ
ผมไม่ได้เอาขึ้นรอบนี้นะครับต้องขออภัย
ครั้งก่อนผมเอารายชื่อเอา address ของเว็บไซต์ที่ผู้เสียหายเนี่ยรวบรวมมาให้ครับ
ว่านี่คือเว็บไซต์ที่หลอกลวง เว็บไซต์ที่หลอกลวงให้ลงทุนทำเหมือนเว็บไซต์ลงทุนจริงๆเลย
แล้วก็มีคนไปตกหลุมพลางเยอะมากมีเหยื่อเยอะมาก
เมื่อห้าเดือนก่อนครับผมขึ้นในสภาแห่งนี้แหละ
ปัจจุบันก็ยังเปิดอยู่นะฮะ
นี่คือสิ่งที่ผู้เสียหายก็ไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไงแล้วฮะ
เพราะว่าข้อมูลทั้งหมดที่ให้มา เข้ามาในสภาแล้ว
ผมนำขึ้นในสภาแห่งนี้แล้ว
เว็บไซต์ของกลุ่มที่หลอกลวงประชาชนหลอกให้ลงทุน
ก็ถูกถ่ายทอดสด จากสภาแห่งนี้ฮะ
แต่จนวันนี้ก็ยังมีคนเข้าไปตกหลุมพางมัน
เพราะว่าเว็บไซต์อย่างนี้เอ่อเว็บไซต์เหล่านี้ยังอยู่ดีครับไม่โดนปิดครับ
มีบางเว็บไซต์ที่หายไปแต่เหตุผลไม่ได้โดนปิดครับ
เพราะว่าประชาชนรู้ทันแล้วมันปิดไปก่อนแล้วก็
ลับมาใหม่ เมื่อผู้เสียหายถามผมครับผมไม่ไม่รู้จะตอบเขายังไงจริงๆฮะ
เพราะผมก็บอกว่าผมพูดหมดแล้วผมพยายามเอาข้อมูลให้แล้ว
หรือจะบอกว่าข้อมูลผมอาจจะแบบตกหล่นไป

ไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจครับเพราะว่าก่อนเขาจะเอาข้อมูลเว็บไซต์ต่างๆที่รวบรวมมาให้ผมเนี่ย
เขาเอาไปฝากไว้ที่หน่วยงานทุกหน่วยงานเท่าที่เขาจะรู้จักแล้วฮะ
จนสุดท้ายเมื่อห้าเดือนก่อนก็เอาเข้ามาในสภาให้เห็นกันไปเลยว่าเว็บไซต์พวกนี้คือโกง
โดยหวังว่าเมื่อเมื่อขึ้นมาในสภาของเราแล้วจะเกิดอะไรสักอย่างกับกับเว็บไซต์หลอกลวงเหล่านี้
แต่ปัจจุบันล่าสุดก็ยังหลอกคนอยู่นะฮะยังหลอกคนไทยอยู่เรื่อยๆ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฮะท่านประธาน มันฟังดูเหมือนว่าเอ๊ะมันเป็นข้อกล่าวหามันไม่มีหลักฐาน
ผมไม่รู้จะหาหลักฐานจากการที่ท่านไม่ทำอะไรได้ยังไงอะฮะ ผมคือผมพยายามหานะว่าท่านได้ออกคำสั่งไหมมีประกาศอะไรไหม
มีประกาศในการควบคุมมีประกาศเรื่องนี้
ว่าจะทำให้มันเข้มข้นขึ้นขนาดไหน

นั่นถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมในยติถึงเป็นการปล่อยปละละเลย
เป็นการไม่มีความสามารถไม่มีความใส่ใจ
เพราะผมคิดอย่างอื่นไม่ออกจริงครับว่า
ในเมื่อทางแก้เนี่ยเราเห็นจากหลายๆประเทศ
หรือแม้แต่ทางแก้บางอย่างเนี่ยกฎหมายมีให้อยู่แล้ว
แต่มันไม่เกิดการปฏิบัติขึ้น
ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรฮะท่านประธาน
นอกจาก ปล่อยปะละเลยไม่มีความสามารถไม่มีความใส่ใจ
นี่คือสิ่งที่ทำให้มันเกิดขึ้นครับว่า
ทำไมข้อมูลต่างๆที่ผู้เสียหายที่ประชาชนหามาให้เนี่ย

ทำไมกลุ่มที่หลอกลวงก็ยังหลอกลวงคนไทยต่อไป
สุดท้ายครับท่านประธานผมขอ สรุปสั้นๆแล้วกันครับว่า
ท่านรัฐมนตรีแล้วก็ท่านนายกเนี่ย ถามว่าทำไมถึงมี ทำไมถึงมีส่วนรับผิดชอบโดยตรง
ท่านนายกท่านท่านเป็นผู้บังคับบัญชาของตำรวจนะฮะ
การที่ประชาชนเนี่ยไม่รู้ว่าต้องไปหาใคร
การที่ตำรวจไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือประชาชนอย่างไรเนี่ย
มันก็เป็นหน้าที่ท่านที่ท่านต้องจัดการ
ไม่อย่างนั้นท่านจะไปนั่งเป็นประธานกรรมการของตำรวจคณะนู้นบ้างคณะนี้บ้างทำไมฮะ
เพราะฉะนั้นการบริหารราชการล้มเหลวบกพร่องการปล่อยปละละเลยให้เกิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
สร้างความเสียหายต่อประชาชน ต่อระบบเศรษฐกิจต่อความเชื่อมั่นความเชื่อถือที่ต่างชาติมองเรา
ท่านไม่สามารถคุ้มครองประชาชน ท่านมุ่งแต่ใช้อำนาจในการที่จะจัดการกับประชาชนบางกลุ่มที่ท่านไม่พอใจ
ท่านมุ่งจะรักษาเฉพาะความมั่นคงของรัฐบาล โดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าประเทศนี้กำลังเกิดอะไรขึ้น ประชาชนต้องเจอกับอะไรบ้าง
Cybercrime ทั้ง ห้าหก อย่างที่ผมนำเสนอในวันนี้ครับ มูลค่าความเสียหายต่อปีเป็นหลักแสนล้านนะฮะ
ถ้าเราสามารถจัดการเรื่องพวกนี้ได้เนี่ย ท่านนายกได้เรือดำน้ำฟรีเลยนะฮะ ไม่ดีเหรอฮะ
ผมขอย้ำอีกครั้งว่าความผิดของท่าน ปล่อยปละละเลย ปล่อยให้ปัญหาการถูกขโมยข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนเนี่ย
ขยายตัวกว้างขึ้น แล้วมันก็กลายเป็นพื้นฐานในการสร้าง อาณาจักรในการสร้างกลลวงหลอกลวงประชาชน ครั้งใหม่มากขึ้น
มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำให้เกิดบัญชีม้า การทำให้เกิดซิมลงทะเบียนที่ ไม่สามารถระบุตัวคนได้
ซึ่งสองอย่างนี้คือสิ่งสำคัญในเครือข่ายอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทย
ท่านล้มเหลวในการบริหารในการช่วยเหลือในการคุ้มครองประชาชน
ประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งอาชญากรรมเหล่านี้แทบไม่มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินอะไรคืนเลย
จากสถิตินะครับจากกรมตำรวจเอง มีเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ครับ
ที่ได้คืน ถ้าพันล้านท่านได้สามสิบ
อันนี้เป็นเลขโดยประมาณนะครับแต่จริงๆไม่ถึงนะครับ
ผมเช็คจากข้อมูลของตำรวจล่าสุดเนี่ยแปดร้อยล้านอายัดได้ประมาณห้าสิบก็ไม่กี่เปอร์เซ็นต์
เนี่ยครับมันไม่มีใครรับผิดชอบความลำบากของประชาชน
ท่านสร้างความลำบากให้กับประชาชนทำให้ประชาชนกลายเป็นเหยื่อ
พอประชาชนเป็นเหยื่อแล้วจะเรียกร้องความเป็นธรรม
ก็ไม่มีระบบไม่มีหน่วยงานที่คอยช่วยเหลือประชาชน
ไม่สามารถติดตามผู้กระทำผู้กระทำผิดได้

อย่างที่บอกไปครับว่าหลายอย่างที่สามารถแก้ปัญหาได้เนี่ย
ไม่ได้ต้องใช้ความเชี่ยวชาญระดับ ระดับสูงมากมายอะไรครับ
หลายอย่างท่านทำได้แค่เปิดกฎหมายแล้วก็บังคับตามนั้น

ท่านไม่สามารถปฏิบัติให้เกิดความปลอดภัย
แก่ประชาชนได้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้
สุดท้ายประชาชนก็ต้องดิ้นรนกันเอง
ประชาชนต้องเสี่ยงที่จะสืบเสาะหาคนร้ายกันเอง
หลายคนถูกขู่ทำร้าย ที่ซ้ำร้ายสุด
บางครั้งผู้มีอำนาจเองเป็นคนบอกว่าหยุดเถอะ

ทำต่อไปไม่ได้อะไรหรอกทำต่อไปมีแต่อันตราย
นี่คือคำพูดจากผู้มีอำนาจ
ที่ประชาชนหวังว่าจะช่วยเหลือเขา
เขาทำได้คือปลอบใจบอกว่าช่างมันเถอะ ครับท่านประธานครับขออนุญาตครับท่านอาจารย์ขออนุญาตประท้วงครับ
ผมพันตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศา
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีพรรคพลังประชารัฐครับ
ขออนุญาตประท้วงผู้อภิปรายในข้อ

วนเวียนซ้ำซากครับอยากให้สรุปได้สักทีนะครับ
ผมก็รอฟังอยู่เนี่ยครับ

ไม่เกินครึ่งนาทีแล้วฮะท่านประธาน
ไม่ไม่ผิดผิดข้อบังคับหรอกครับเชิญต่อครับ
ครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับที่ท่านบอกว่า
ขออภัยนะท่านประธานที่เพื่อนสมาชิกบอกว่ามันซ้ำซากเนี่ย
มันซ้ำซากจริงครับเพราะว่าหกอย่างเนี่ย
ความผิดมันซ้ำกันหมดเลยครับคือไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร
จึงเป็นสาเหตุครับที่ผมไม่สามารถไว้วางใจให้ท่านบริหารประเทศต่อไปได้
การที่ท่านอยู่ต่อมันมีแต่สร้างความเสี่ยง
ความสูญเสียความเจ็บปวดให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ผมฝากถึงเพื่อนสมาชิกนะฮะว่า
การอภิปรายในครั้งนี้ ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นในประเทศเรา
ในประเทศเรามีไซเบอร์คลามมากมายขนาดนี้
ผมจึงหวังว่าหลังจากวันนี้ไป ท่านจะนำสิ่งที่ได้ยินได้รับทราบในวันนี้ พินิจพิเคราะห์
ถึงประโยชน์ของประชาชนถึงความปลอดภัยของประชาชน ว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปความเสียหายก่อแต่ความเสียหายต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน
มันก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้น และถ้าท่านเป็นคนที่ยกมือไว้วางใจ
ผมบอกเลยครับว่าท่านก็คือส่วนหนึ่ง ที่ต้องรับผิดชอบกับความเสียหายของประชาชนที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
ผมไม่สามารถไว้วางใจได้จริงครับขอบคุณครับท่านประธาน